แล้วคนที่ต้องสูญเสียมักจะเป็นคนโดนลูกหลงทุกทีเลยทีเดียว
ที่สะแก้วเนี่ยนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบหก เมษายนประมาณสักตีสองค่ะ
คืออยู่เนี่ยตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีผู้บาดเจ็บสองคน
ถูกนำส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศอาการสาหัสทั้งคู่เลย
ทราบชื่อคือนายพิเชษเจียมเจริญทรัพย์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
และนายชัดชัยเจียนดอนอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
กู้ภัยเนี่ยนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
แล้วแพทย์ส่งตัวนายฉัดชัย
ต่อไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้วอาการสาหัสนะคะ
นายพิเชษเนี่ยไม่ได้ถูกส่งตัวต่อ
เพราะว่าชีพจรเต้นอ่อนมาก
คือใกล้จะหยุดเต้นแล้วอะค่ะเขาถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านขวาเลือดทะลักเลยนะ
แล้วสุดท้ายส่งส่งไปโรงพยาบาลตีสอง
โมงเช้าวันนี้เสียชีวิตแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไปถาม
พ่อของนายพิเชษคือนายสมยศก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่แปดริ้ว
ก็อุตส่าห์กลับมาบ้านจะได้ให้ลูกหลานรดน้ำดำหัวในช่วงเทศกาลสงกราน
คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นการกลับมาดูใจลูกเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ทีนี้ก็ถามว่าแล้วมันเกิดเรื่องราวขึ้นได้ยังไงสองคนที่เป็นคู่กรณีกันหรือเปล่าหรืออย่างไร
พอเลิกแล้วเนี่ยเขานายชัดชัยนายพิเชษก็พากันไปกินข้าว
เสร็จแล้วก็พานายพิเชษกับนายชัดชัยไปส่งที่อังเกอร์รีสอร์ท
ทีนี้จอดรถที่โรงรถของรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะ
อยู่อยู่น้องชายของนายชัดชัย
ตัวเขาบอกเขาไม่รู้จักชื่อนะแต่เป็นน้องชายนายชัดชัย
เดินเข้าไปหานายชัดชัยแล้วอยู่ก็ทะเลาะกัน
คนที่เป็นพี่น้องกันนะคะทะเลาะกันเสร็จชกต่อยกัน
กต่อยกันไม่พอน้องชายนายชัดชัยคนนี้
เอาอาวุธมีดแทงนายชัดชัยก่อนคนแรกเลย

น้องแทงพี่ก่อนพอนายพิเชษเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปช่วยนายฉัดชัยค่ะ
ก็ถูกน้องชายนายชัดชัยเนี่ยแทงเข้าที่ชายโครงจนเลือดทะลัก
พอเห็นแบบนั้นน้องชายนายชัดชัยที่เป็นคนก่อเหตุก็หนีไปเลย
นายพานุวัฒน์ก็เลยรีบโทรเรียกกู้ภัยให้นำนายพิเชษกับนายฉัดชัยส่งโรงพยาบาล
สำหรับสาเหตุที่พี่น้องทะเลาะกันจนเป็นเหตุให้นายพิเชษต้องตายเนี่ย

ก็ต้องรอถามนายชัดชัยแล้วล่ะ
ต้องรอให้อาการหายแบบดีขึ้นก่อนเพราะตอนนี้ก็อาการสาหัสเหมือนกัน
หรือไม่ก็ต้องรอให้ตำรวจไปจับตัวน้องชายได้
ถึงจะรู้ว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไร
แล้วทำไมต้องถึงขั้นเอามีดมาแทงกันแบบนี้

เข้าไปห้ามไปช่วยถูกแทงตาย